ที่รุ่นน้องเรียนชั้นมสอง ใช้มีดซึ่งพกมาจากบ้านเป็นมีดทำครัว ค่ะ
เล่มนี้ครับ ไปแทงรุ่นพี่ชั้นม .สี่

จนรุ่นพี่เนี่ยสุดท้ายคือตายนะฮะ
ปมเหตุก็คือรุ่นน้องมสองเนี่ยเขาเลิกกับแฟนสาว
แล้วเขาอยากจะกลับไปคืนดีกับแฟน
แต่กลายเป็นว่าแฟนสาวไปสนิทกับรุ่นพี่ม สี่ คนนี้ซะแล้ว

แทงรุ่นพี่ต่อหน้าเพื่อนหน้าห้องซ้อมดนตรี

วันนี้เราได้เปิดใจคุณแม่ของผู้ตายด้วย
บอกว่ายังไม่พร้อมรับการขอขมาจากผู้ก่อเหตุ
แล้วมีประเด็นเกี่ยวกับผู้หญิงต้นเหตุด้วยนะ
เพราะว่าเพื่อนของลูกเล่าให้ฟังบอกว่า
ได้โพสต์ลงโซเชียลบอกสะใจจัง

วันศุกร์ที่ผ่านมาหน้าห้องซ้อมดนตรีภายในโรงเรียน
ธยมแห่งหนึ่งที่พิมายที่โคราช
ตำรวจสพพิมายลงไปตรวจสอบ

โดนแทงด้วยมีดทำครัวเข้าใต้ลิ้นปี่

ด้ามมีดหักอยู่อีกชิ้นหนึ่ง

รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเสียชีวิต

รุ่นน้องมสองแทงรุ่นพี่มสี่

เพราะว่ารุ่นน้องมสองที่ก่อเหตุเนี่ย

เพิ่งเลิกกันไปได้สองเดือนแล้วรู้ว่าแฟนสาว

เพราะว่าใจเขาก็อยากจะกลับไปขอคืนดีด้วย

พอรุ่นพี่ม สี่ เขารู้เรื่องก็เลยนัดมาเคลียร์กัน

จากที่บ้านไปด้วยคุยกันได้สักพัก

ก็เลยแทงรุ่นพี่ชั้นม สี่ ต่อหน้าเพื่อน
นักเรียนคนอื่นที่อยู่ในห้อง

หลังเกิดเหตุทั้งเพื่อนและครูพยายามมาช่วยเหลือ
แต่ว่าด้วยความที่ตำแหน่งโดนโดนแทงเนี่ยเป็นตำแหน่งสำคัญนะฮะ

ก็เลยเสียชีวิตในเวลาต่อมา
คุณไกด์ธนกรครับลงพื้นที่ไปเจอกับพ่อและแม่ของผู้ตาย
บอกว่าลูกชายเป็นเด็กเรียนดีนะไม่ได้เกเรเป็นเด็กขยันด้วย
กตัญญูช่วยเหลือแม่แม่ก็โชว์รูปให้ดูว่าเนี่ย
แม่ทำขนมลูกชายก็มาช่วย

แม่ร้องไห้ปาดน้ำตาครับ มาช่วยทำขนมแพ็คใส่ถุงก่อนไปโรงเรียน

เวลาไปโรงเรียนแม่จะเป็นคนไปรับไปส่งเป็นประจำ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยลูกชายโทรมาหาแม่ให้มารับที่โรงเรียน
พอถึงที่บ้านลูกชายอาบน้ำแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้า
เปิดขนมกินไว้ครึ่งห่อแล้วบอกว่าเดี๋ยวกลับมากินต่อนะแม่
แล้วก็ออกจากบ้านไปแล้วบอกว่าเดี๋ยวแม่ไปรับนะ
ต่อมาเพื่อนนักเรียนโทรศัพท์มาบอก
บอกว่าแม่ลูกแม่โดนแทงเจ็บสาหัส
พอตัวเองไปเจอลูกเนี่ยลูกยังมีสติอยู่นะครับ
ตัวเองนั้นก็เลยเอามือลูบหัวลูกแล้วบอกว่าสู้นะ
ลูกชายตอบกลับมาตอนนั้นน้องยังไม่ตายนะครับ

พอไปถึงโรงพยาบาลลูกชายหัวใจหยุดเต้น
คุณหมอปั๊มหัวใจนานกว่าครึ่งชั่วโมงแต่ยื้อชีวิตไว้ไม่ได้
ก็เลยต้องยอมปล่อยลูกไปแล้วก็สุดท้ายรับร่างมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัด
แม่ยืนยันว่าที่ผ่านมาลูกไม่เคยมีเรื่องกับใครไม่เคยมีแฟนมาก่อนด้วย
แล้วแม่เนี่ยได้ฟังเรื่องของผู้หญิงต้นเรื่อง
จากเพื่อนลูกชายเล่าให้ฟังว่าฝ่ายหญิงไปโพสต์ลงโซเชียล
บอกว่าสะใจจังมีคนแทงแย่งกู แม่เล่าแบบนี้ โอ้โห
แต่เห็นว่าโพสต์นั้นเขาลบไปแล้วมั้ง ซึ่งผู้หญิงคนนั้นเรียนอยู่ม สอง
ก็ชั้นเดียวกันเลยกับคนที่ก่อเหตุ นี่คือข้อมูลที่แม่เล่าให้ฟัง
ซึ่งได้มาจากเพื่อนของลูกชาย ตอนนี้ไม่พร้อมจะรับการขอขมา ค่ะ
จากฝั่งคนก่อเหตุ โดยเฉพาะหลังจากที่แม่ได้เห็นคลิป
ที่ลูกแม่โดนแทงมันบีบหัวใจแม่จริงพอแทงเสร็จแล้วก็เดินหนี
เหมือนตั้งใจจะมาฆ่าลูกของแม่ คนผิดติดคุกยังมีวันออกมาจากคุก
แล้วแม่ล่ะแล้วครอบครัวของแม่ล่ะ สูญเสียลูกชายไปแล้ว
แบบไม่มีวันกลับไม่มีวันฟื้น
มีคนแคป แต่ไม่รู้ลบแล้วมีใครแคปไว้ทัน ส่งข้อมูลมาให้
เห็นเพื่อนมาเล่าให้ฟังแล้วให้ดูเมื่อวานนี้
จำไม่ได้ว่าคนไหนให้ดูอะค่ะ ยายของน้องเต้ยครับยายของผู้ตายบอกว่าอยากให้หลานไปสู่ภพภูมิที่
ถ้าชาติหน้ามีจริงก็ให้มาเกิดเป็นยายหลานกันอีก คุณผู้ชมครับ นี่คือคลิปล่าสุดเป็นหลักฐานเด็ด ที่แม่บอกเลยว่า
เห็นแล้วมันบีบหัวใจแม่ยัง ไม่พร้อมรับการขอขมาเฮ้ย
และยังไม่พร้อมจะให้อภัยในตอนนี้ การใช้ความรุนแรงเป็นการกระทำที่ผิด
กฎหมายนะครับ ไม่ว่าเพศไหนอายุเท่าไหร่ก็ตาม
นี่คือแม่บอกว่าเห็นแล้วมันสะเทือนใจจริง โอเคครับ เข้าใจ
เดี๋ยวถ้าคุณแม่ได้ดูอีกแล้วก็จะยิ่งไปสะกิดแผลในใจ
แต่นี่ก็น่าจะเป็นหลักฐานที่ตำรวจนั้นก็น่าจะได้อยู่ในมือแล้วนะครับ
คราวนี้สิ่งที่ยายของผู้ตายบอกก็คือ ยายยังทำใจไม่ได้เลยกับความสูญเสียที่เกิดขึ้น
ลองฟังคุณยายครับ สองสามวันมานี้นี่ฝันเห็นหลานไหมหลานมาหาไหม ไม่ฝันไม่อะไรสักอย่าง ไม่ฝัน ถ้ายังไงก็ให้ไปเข้าฝันยายนะลูกก็เลยว่า ถ้าถ้าอยู่วัดนี่นะมองเห็นรูปหลานก็
เวลากลับไปบ้านเห็นที่นอนของหลานหมอน
ผ้าห่มอะไรต่างน้ำตาก็ไหล
แสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งและเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องเต้ยนะครับ

ทีมข่าวได้รับแชทจากเพื่อนสนิทของผู้ตาย
และนี่ก็เป็นหลักฐานเด็ดอีกชิ้นหนึ่ง
เป็นแชทการพูดคุยกันระหว่างผู้ตายและเพื่อนครับ

ผู้ตายตอบกลับมาทำนองที่ว่ามีปัญหากับเด็กนักเรียนโรงเรียนเดียวกัน
แต่ว่าเป็นการบอกแค่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ตามหาตัวอยู่
แต่ไม่ได้ลงรายละเอียดของปัญหา
นี่คือแชทที่เป็นหลักฐานเด็ด
นอกจากนี้ครับยังมีแชทที่ฝ่ายของเด็กผู้หญิงชั้นมสอง
ส่งมาหาผู้ตาย ข้อความนี้ครับ

หนูขอโทษนะที่ทำให้พี่ต้องมีเรื่อง

หนูไม่น่ามายุ่งกับพี่เลย
หลังจากนั้นครับปรากฏว่าเวลาผ่านไป
ข้ามเข้าสู่หลังจากเกิดเหตุ
ทุ่มสี่สิบสี่นาทีส่งข้อความมาอีกหลายข้อความ
ประโยคที่เขาส่งมาก็คือพี่ไม่อยู่แล้วเหรอ

หนูเพิ่งจีบพี่เองนะ
เป็นเพราะหนูแท้หนูขอโทษแต่ถึงขอโทษไปพี่ก็ไม่ตื่นมาดูอยู่ดี
เหล่านี้เป็นแชทที่ทางเพื่อนของผู้ตายก็ได้รวบรวมเอาไว้

ข้อความที่ฝ่ายหญิงได้คุยกับผู้ตายก่อนที่จะมาเกิดเหตุ
โดนรุ่นน้องมสองใช้มีดทำครัวมาจ้วงแทง
ทางตำรวจสภ.พิมายครับเดินทางมาร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องเต้ย
แล้วก็แจ้งความคืบหน้าทางคดีบอกว่านำตัวเด็กมสองที่ก่อเหตุ
ซึ่งเขาไม่ได้หลบหนีไปไหนก็ยืนรอมอบตัวอยู่เนี่ยนะฮะ
ไปส่งสารเด็กและเยาวชนดำเนินการตามกฎหมายแล้ว
ในข้อหาทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องเต้ยนะครับ
เห็นใจคุณพ่อคุณแม่จริงนะคะ
คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ